เป็นเจดีจำลองในงานยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพค่ะ
ตั้งครับงานครับ มุกมุก

โว้ แล้ว

บ้านเทิงแล้วครับผม โอ้ วอด

นี่คือนักท่องเที่ยวที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
น่าจะเกิดจากการปล่อยโคมลอย
แล้วไปตกบนเจดีจำลอง

จุดที่ไฟไหม้คือเจดีจำลองอยู่บนเวทีในงานเลย

เจ้าของโพสต์เขาก็บอกว่าสาเหตุก็คือโคมลอยนั่นแหละ
พอมันลอยแล้วไปตกบนเจดีจำลอง

เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยโคมลอยคือ
มันก็ต้องระมัดระวังเข้าใจว่าเป็นประเพณี
แต่ก็ต้องระมัดระวังเนี่ยมันเสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้แบบนี้
เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งเป็นอุทาหรณ์ค่ะ คืนลอยกระทงเมื่อคืนนี้มันมีหลาย

ดูคลิปนี้นิดหนึ่ง ก้มศีรษะต่ำไปหน่อยนึงหรือยกกระทงสูงไปนิดนึงก็ไม่ทราบ
ไม่ผม นี่ ใช่ค่ะกำลังอธิษฐานพอดีเลย ดีนะปัดทัน
ไฟลุกพลึบเลยนะคะ ดีที่ดับทัน
ไฟไหม้ผมนี่มันไวนะมันวืดขึ้นไปเลยนะ โอ้โหดูสิดูนี่อื้อหือ
เนี่ย อีกคลิปหนึ่งค่ะกำลังยกกระทงอธิษฐาน
ครับ โอ้ย นี่ยังไม่รู้ตัวนะตอนเนี้ย ไฟไหม้ผมเหมือนกัน นี่
ผมเขาเยอะด้วยไง กว่าจะรู้ตัว นี่อันนี้รู้ตัวแล้ว
นี่โอ้ย บางคนบอกเอาหนูทำไมไม่บอกพ่อล่ะลูกนี่เห็น
หนูบอกหนูกำลังตกใจหนูน้อยก็มองนะเอาจริงคือเด็กก็มองอยู่แป๊บนึง
หนูยังไม่รู้เลยมันคืออะไร คนดูเยอะมากนะพี่อุ๋ยคลิปเนี้ย
ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะ คนก็แซวกันเยอะแหละ

หรือทรงผมผมคุณหนาไปหรือเปล่าเลยไม่ทันรู้สึกอะไรแบบนี้
ก็ได้โอกาสเปลี่ยนทรงผมใหม่เลยก็แล้วกัน